การซื้อสิทธิ์ขายเสียงอยู่คู่การเลือกตั้งมาเนิ่นนาน
ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ถือว่าคล่องคอ
แต่ถ้าสะดุดไม่ลงตัวก็มีสิทธิ์ติดคุกเลยนะ
โดยการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นพฤติกรรมการทุจริตการเลือกตั้ง
โดยใช้เงินแลกเปลี่ยนกับคะแนนเสียง
ซึ่งการซื้อเสียงมีหลายวิธีแตกต่างกันไปตามภูมิภาค
สมัยก่อนแจกปลาทูเค็มแจกเกลือบ้างก็ให้รองเท้าข้างหนึ่งก่อน
หลังเลือกตั้งเสร็จถ้าชนะก็มารับไปอีกข้าง
แต่ที่อยู่ยงคงกระพันจนถึงปัจจุบันคือแจกเงิน
ซึ่งจะแจกมากน้อยแล้วแต่สนามการแข่งขันในเขตเลือกตั้งนั้น
โทษของผู้ซื้อสิทธิ์คือจำคุกสูงสุดถึงสิบปี
หรือปรับสูงสุด สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
ถ้าผู้ซื้อเสียงเป็นพักการเมืองพักนั้นยังต้องถูกยุบอีกด้วย
ทีนี้มาดูโทษของผู้ขายสิทธิ์หรือขายเสียงกันบ้าง
มีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับและให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี
และในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้มีการให้รางวัลแก่ผู้แจ้งความนำจับด้วยนะ
ทั้งนี้มีข้อยกเว้นโทษสำหรับผู้ขายเสียง
ถ้าได้แจ้งถึงการกระทำผิดดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ก่อนถูกจับกุม
ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษอาจถูกกันเป็นพยาน

การซื้อสิทธิ์ขายเสียงถือว่าเป็นสิ่งบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตย
ทุกภาคส่วนจึงต้องร่วมด้วยช่วยกัน
สอดส่องป้องปรามและกวดขันไม่ให้เกิดในทุกรูปแบบนะคะ